มาต่อกันที่อีกเรื่องของอีกหนึ่งหนุ่มหล่อแล้วกันนะคะ

เราได้เห็นฝีไม้ลายมือทางการแสดงของหนุ่มเวีย
ผ่านทางละครมามากมายแล้ว
ล่าสุดค่ะมารับบทบาทผ่านจอแก้วจอเงิน

ใช่แล้วค่ะซึ่งหลายคนก็ลุ้นว่าน้องสาวคนสนิท
เบลล่ารานีจะมาร่วมแสดงความยินดีด้วย หรือ เปล่า นั่นสิ
งั้นเราไปลุ้นพร้อมกันเลยค่ะ
แม้จะบังเอิญมีงานสถานที่เดียวกัน
แต่ก็ไม่เห็นแม้แต่เงาของสาวเบลล่ารานี
โผล่มาร่วมแสดงความยินดีผลงานทางจอเงินแบบเต็มตัวครั้งแรก
ของพี่ชายคนสนิทเวียสุกลวัฒน์
โดยพระเอกหนุ่มก็ออกตัวว่าไม่ได้ชักชวนหรือบอกกล่าวแต่อย่างใด

เวียก็ยังคงตอบตามเดิมว่าปกติดีไม่มีอะไรหวือหวา

แต่ก็มีการคุยทักทายกันเหมือนเดิมค่ะ
จะมาดูมั้งครับแต่ว่าก็ไม่ได้ ไม่ได้ชวนวันนี้ ไม่ได้เจอครับก็เป็นอย่างนี้อยู่
แล้วนะแล้วก็จริง เป็นปกติ
ทุกอย่างตั้งแต่วันแรกที่ พวกพี่สัมภาษณ์ผม

อกจากนี้พระเอกหนุ่มก็ได้ชี้แจงเกี่ยวกับข้อความ
เจ้าตัวโพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัว
หลังจากคว้ารางวัลสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม

จนทำให้หลายคนคิดว่าเจ้าตัวโพสต์ข้อความตัดเพาะ

ว่าเป็นข้อความที่อยากจะกล่าวขอบคุณ
ซึ่งเขียนออกมาตามความรู้สึกเท่านั้นค่ะ

ตามนั้นเลยทุกอย่างเลยครับเป็นความรู้สึกของผม
มันก็ดีใจครับทุกรางวัลนะครับไม่ได้

ในทุกๆสาขาในทุกๆการจัดการมอบรางวัล
เพราะว่ารางวัลมันก็คือรางวัลครับ นะครับ
มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออเราก็ต้อง ทำงาน
เคารพอาชีพของตัวเอง
แล้วก็แบบพยายามแบบตั้งใจทำงานเป็นตัวอย่างที่ดี

มันก็คือสิ่งที่เราต้องต้องอยู่กับมันไป ไปจน ไปจนตายอะ